คุณผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็เล่าสู่กันฟังทุกวันนะเนาะ
ก็เป็นห่วงเป็นใยกันนั่นแหละยิ่งตัวเลขตอนนี้โอ้โหก็สองหมื่นอีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับ
เรื่องของเรื่องคนไทยเราก็ช่วยกันอยู่แล้วในทุกสถานการณ์ยิ่งสถานการณ์แบบนี้
คนไทยไม่เคยทิ้งกันอย่างเช่นกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้เขามาทำอะไรกัน
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ต้องมาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรที่เห็นคนเท่าคนแก่เขานัดกันมาเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะได้ดูนะเขานัดกันมาเนี่ยไม่ได้นัดกันมาเคี้ยวหมากนะ
น้ำทำอะไร มาทำความดี

คาราแร่ แคร่ คาแร่มันคือ
ท่านอ่านเร็วไงแต่ผมอ่านช้านิดนึงกลัวคุณผู้ชมฟังไม่ทัน
พอดีพอดีไม่ต้องช้าและเร็วแบบชาวบ้านเข้าใจคือทำ
จะเข้าใจไหมเนี่ย เอาแบบธรรมดา เออ แคร่
แคร่ไม้ไผ่ครับคุณผู้ชมครับแคร่นี้ไม่ใช่แค่แคร่ธรรมดา
ยังไงยังไงแต่เป็นแคร่ที่จะเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม
และสถานที่กักตัวต่างในพื้นที่ ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
บอกเลยนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็เป็นกันเหมือนทุกที่
ก็คือเตียงไม่พอถูกไหมเอางี้ละกันนะครับ
ทีมงานตลอดข่าวของเราไปสอบถามคุณสมยศเอมใจ
นายกเทศมนตรีตำบลโพประทับช้างท่านก็เล่าให้เราฟังว่า
คุณชนะคุณชิสาน้องใบตอง
ด้วยชาวชุมชนในพื้นที่เขามีฝีมือในการทำแคร่อยู่แล้ว
นะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่โรงพยาบาลสนาม
และสถานที่กักตัวขาดเตียง
พวกเรานะครับเลยรวบรวมเหล่าบรรดาเซียนสูงวัยมาทำแคร่

ก็หมายถึงว่าใครเป็นอะไรเหรอครับ
เสียงคุณจะเป็นอะไรไหมคะ
เสียงท่านนายกเทศมนตรีเป็นแบบนี้

เออแต่เรื่องของเรื่องเขาบอกว่าเซียนไม่เซียนคุณเชื่อไหม
แป๊บเดียวสองวันทำแคร่เนี่ยเสร็จไปแล้วยี่สิบเตียง

สุดยอดเรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมเอาสุดยอดเซียนทำแคร่
มารวมกันเอาไว้ในจุดนี้
แล้วก็ร่วมกันทำออกมาเป็นสิ่งดีเป็นเตียงที่แบบ
เหมือนเป็นแคร่นั่นแหละเป็นไม้แคร่แบบนี้
ที่ต้องใช้ใน โรงพยาบาลสนาม
ก็คือเป็นเตียงสนามได้ ใช่ครับเอามาปรับเป็นเตียงสนามได้อย่างดีเลยทีเดียว
เป็นหนึ่งไม้หนึ่งมือคนละไม้คนละมือร่วมด้วยช่วยกันในสถานการณ์ที่วิกฤตแบบนี้นะครับ
เอาฟูกมาวางอะก็ดีนะคุณเนี่ยสวยงามแล้วก็คงทนด้วยนะ
สำหรับเตียงไม้แคร่แบบนี้นะคะเป็นเตียงไม้ไผ่เออดีงาม ค่ะ ดีดีดี
เรื่องราวดีอย่างนี้มาเล่าสู่กันฟังเพราะอะไรรู้ไหมอยากให้ทุกคนอยากให้คุณผู้ชมที่ดูข่าวแบบนี้
รู้สึกแบบว่าชื่นชื่นใจบ้าง ใช่ไหมเออได้มีพลังบวกในยามเช้า ได้มีพลังบวกบ้าง